คุณผู้ชมคดีอดีตผู้กำกับโจ้พร้อมพวกรวมเจ็ดคนนะคะที่ซ้อมทรมานผู้ต้องหาจนเสียชีวิตที่นครสวรรค์มีประเด็นให้ตามกันต่อโดยเฉพาะประเด็นทางคดีตรงนี้น่าสนใจค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าคดีเนี้ยโอนสำนวนคดีให้กับกองบังคับการปราบปรามแล้ว ครับ
ดังนั้นพอโอนคดีให้กองปราบก็ต้องนำตัวผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนเข้ากรุงเทพมาฝากขังที่กรุงเทพ
ประเด็นนี้เราเคยคุยกันมาแล้วนะคะว่าเขาก็จะต้องมีการวางแผนเตรียมการในเรื่องของการนำตัวผู้ต้องหาเจ็ดคน
โดมิเนียมอยู่ในอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะเป็นคอนโดที่อดีตภูมิกับโจ้มาเช่าอยู่ก่อนหน้านี้
ก็ตั้งแต่ช่วงที่ย้ายมาเป็นผู้กำกับใหม่ปลายปีหกสามก็มาเช่าตรงนี้เลย
คือตอนที่อดีตภูมิกับโจ้มาขอเช่าคอนโดนะคะมากับลูกน้องแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
มาแบบลูกค้าทั่วไปไม่ได้บอกว่าเป็นตำรวจอะแต่คอนโดเขาก็รู้แหละ
ว่าลักษณะท่าทางแบบนี้ก็คงจะเป็นตำรวจเพราะว่าตำรวจมาเช่าคอนโดนี้เยอะค่ะ
หลายคนค่ะก่อนหน้านี้ตำรวจกองปราบ
ตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์มาตรวจค้นไปรอบนึงแล้วนะคะห้องพักตรงนี้ค่ะ
ผู้ดูแลคอนโดบอกว่ามาตรวจจริงตำรวจมาตั้งแต่ยี่สิบห้าสิงหาคม
ก็คือวันเดียวกันกับที่ไปค้นบ้านของอดีตภูมิกับโจ้ที่รามอินทราค่ะ
วันเดียวกันเลยค้นบ้านด้วยค้นคอนโดด้วยคือตัวคนที่ดูแลคอนโดบอกว่า
ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เต็มที่นะคะก็ขึ้นไปดูการตรวจค้นด้วยนะคะ
จากการตรวจค้นเนี่ยมีเสื้อผ้ามีข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว
มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติสักเท่าไหร่อันนี้คนดูแลคอนโดบอก
แต่ ตำรวจได้หลักฐานสำคัญไปบ้างเหมือนกันแต่คนดูแลคอนโดบอกว่าผมก็ไม่รู้นะ
ว่ามันคืออะไรนะแต่ก็ได้ไปเหมือนกันเท่าที่เจอภูมิกับโจ้
กลับมาเย็นค่ำบางครั้งมากับลูกน้อง
แต่ไม่เคยเห็นภรรยาหรือว่าแฟนสาวของอดีตภูมิกับโจ้มาที่นี่ค่ะ
มาตั้งแต่คดีเกิดใหม่ครับมีการเข้ามาจริง

คือส่วนมากก็ในนั้นก็เป็นเสื้อผ้าเพราะว่าส่วนตัวผมก็เข้าไปด้วย
ใช่ก็จะมีพวกเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวของแกอะไรประมาณนี้ครับ

บางทีแกก็เข้ามาคนเดียวบางทีแกก็มีลูกน้องเข้ามาด้วย
ปกติครับคนธรรมดาทั่วไปเนาะในในมุมมอง
เพราะตอนแรกเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็เข้ามาเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างนี้
คือก็เหมือนแบบว่าลูกค้ามาถามมาถามมาถามหาที่พักอาศัยธรรมดาทั่วไป
ทางเราก็ให้บริการไปตามปกติแค่นั้นเองครับ
คืออดีตภูมิกับโจ้เขาเช่าคอนโดนี้อยู่บนชั้นสามอะนะคะ
ก็เป็นห้องขนาดสามสิบสองตารางเมตรหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
เช่าเดือนละหกพันห้าร้อยบาท
ญาติก็ติดต่อเข้ามาหลังเกิดเรื่องบอกว่าขอยกเลิกสัญญาเช่า
ของอดีตภูมิกับโจ้ติดต่อไปแล้วบอกยกเลิกสัญญาเช่านะ
จ่ายค่าเช่าเอาไว้ถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ
แต่ว่าญาติยังไม่ได้มาเก็บข้าวของภายในห้องนะคะ
ก็เข้าของยังคงเดิมมีเพียงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปตรวจค้น
แล้วก็นำหลักฐานบางส่วนกลับออกไป
เป็นที่พักนะฮะที่พักอาศัยไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตรงคอนโดแห่งนี้นะครับ
ตำรวจก็คงจะมาหาหลักฐานต่างเพื่อประกอบสำนวนคดีนะ
คือทางคอนโดก็ก็ขออนุญาตเอาไว้ตามสิทธิ์ด้วยว่าเออ
อย่าไปเปิดผงเปิดเผยอะไรสถานที่เขาเลย
เดี๋ยวจะไปส่งผลกระทบกับการทำธุรกิจของเขา

เพราะว่าก็แค่อดีตภูมิกับโจ้เขามาเช่าที่นี่อยู่ ใช่

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอยู่ที่สพเมืองนครสวรรค์ตรงนู้นนู่น

ทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุยขอข้อมูลเท่าที่จะพูดคุยได้นะคะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องความร่ำรวยผิดปกติของอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
จะผิดปกติหรือไม่ผิดปกติอย่างไรเนี่ยก็ต้องไปขยายผลนะฮะ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเนี่ยเขาจะตรวจสอบโดยเฉพาะเรื่องของรถหรูด้วย
ที่มีในครอบครองเยอะเหลือเกินหรือว่าไปจับรถหรูนำส่งสุรกากรแล้วก็ประมูล
ขายท่อตลาดแล้วก็ได้ส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรไปเนี่ย
นี่ค่ะนี่คือส่วนหนึ่งของรถหรูที่อดีตภูมิกับโจ้เขาได้ครอบครองเอาไว้
หรือว่านำส่งสุรกากรนะครับ ดูบางคันยังไม่ได้ขายท่อตลาดนี่ฝุ่นคุ้นแบบฝุ่น
จะจัดการเรื่องของตรวจจับรถหรูผิดกฎหมายต่างได้เนี่ยรวมทั้งรถญี่ปุ่นอะไรด้วยกันแล้วแต่เนี่ย
แล้วส่งมาให้เนี่ยสามร้อยหกสิบแปดคันขายท่อตลาดไปแล้วสามร้อยหกสิบสามคัน
ตอนนี้ยังเหลืออยู่ห้าคันเก็บอยู่ที่ส่วนเก็บของกลางของกรมศุลกากรนะครับ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าการตรวจสอบตรงนี้ด้วย ห้าคันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยฮะ
แต่ทุกคันก็อย่างที่เห็นค่ะนี่ฮะบางคันก็ตกรุ่นแล้วล่ะนะ
บางคันก็เครื่องยนต์ก็สตาร์ทไม่ติดก็มีฝุ่นเกาะหนาไปหมด
คือแทบมองไม่เห็นว่าจริงแล้วตัวรถมันเป็นแบบไหนอะไรยังไง
เพียงแต่ว่ามันจอดเอาไว้นานมาก

สี่ปี นี่ฮะ คือก็ต้องรอจนกว่ารถแต่ละคันเนี่ยที่ว่ามีพนักงานสอบสวน ค่ะ
นำส่งเป็นของกลางในคดีรถผิดกฎหมาย
ก็ต้องรอจนคดีสิ้นสุดมีคำสั่งสารให้รถยนต์ทุกคันตกเป็นของแผ่นดิน
กรมศุลกากรก็จะนำออกไปประมูลขายท่อตลาด
ทั้งห้าคันนี้เนี่ยเพิ่งสั่งคดีไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการประมูลนะก็เลยยังไม่ได้ขายท่อตลาด
โฆษกรมศุลกากรให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยเขามีอำนาจในการจับกลุ่มอยู่แล้ว
เพราะเขาเป็นตำรวจ จากข้อมูลย้อนหลังการจับกลุ่มสามร้อยกว่าคัน
แล้วก็ที่เหลืออีกห้าคันที่รอการขายท่อตลาดเนี่ย
ตอนนี้กรมศุลกากรส่งข้อมูลทั้งหมดให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ปปชแล้ว กรมศุลกากรเนี่ยจะดูเฉพาะเรื่องกฎหมาย

จากการตรวจสอบขณะนี้ยังไม่พบว่ามีเจ้ามีเจ้าหน้าที่ของกรมศุลกากรเข้าไปเกี่ยวข้อง
กับเรื่องกระบวนการเอารถมาส่งกรมศุลกากรของอดีตภูมิกับโจ้
แต่หากมีข้อสงสัยหรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติม
ก็ส่งมาได้เดี๋ยวจะตรวจสอบเพิ่มเติมให้
ไม่ได้ดำเนินการโดยบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
แต่ทำหน้าที่ในรูปของคณะกรรมการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยากที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรจะ ดำเนินการในทางใดทางหนึ่ง
ในการที่จะเอื้อให้กับขบวนการฟอกรถ
ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานนะครับหรือว่าในการสอบสวนของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หน่วยงานอื่นพบว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ทางกรมศุลกากรก็พร้อมที่จะดำเนินการกับเจ้าหน้าที่นั้น
หากว่าพบว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็กระทำผิด
เราพร้อมที่จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดอยู่แล้ว
คือถ้าไปดูข้อมูลในเชิงที่เจาะลึกลงไป
คุณภูริพัฒน์บุญนินไปตรวจสอบมาเนี่ย
พบว่าเหตุผลที่อดีตภูมิกับโจ้สามารถไปจับกลุ่มรถผิดกฎหมายได้เยอะขนาดนี้เนี่ย
คันที่ส่งกรมศุลกากรเนี่ย
นอกเหนือจากเรื่องของส่วนต่างค่ารถแล้วนะฮะ
ราคาของรถเนี่ยสินบนจากการนำจับก็สูงด้วยนะครับ
มันจะสูงขึ้นตามราคารถที่สามารถประมูลได้
อย่างช่วงปี หกสิบ สินบนของเจ้าหน้าที่ในการจับกลุ่มมีจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของราคารถที่ประมูลได้
สายข่าวผู้ที่แจ้งเบาะแสในการนำจับ จะได้อีก ยี่สิบห้า
รวมกันแล้วรถคันหนึ่งที่กรมศุลกากรนำออกประมูลขายท่อตลาดเนี่ย
มันจะไปเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ในการจับกลุ่มกับสายข่าวรวมกันถึง
ของราคารถที่ประมูลได้ สมมุติว่าหากรถยนต์คันหนึ่งประมูลได้หนึ่งล้านบาท
เงินเนี่ยจะตกเป็นของแผ่นดินสี่แสนห้าหมื่นบาท
แล้วตกเป็นของเจ้าหน้าที่กับสายข่าวอีกคนละ๒๕
รวมกันแล้วก็คือ ห้าแสนห้าหมื่น บาท
รถหรูแต่ละครั้งที่ประมูลได้เนี่ยแต่ละคันเนี่ยสูงล้านกว่าบาทอยู่แล้ว
เพราะเป็นรถหรูนะฮะทำให้เครือข่ายของขบวนการของอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
นับว่าจะมีรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมนะครับจากสินบนนำจับรถหรูแต่ละครั้งเนี่ย
อาจจะสูงถึงห้าล้านบาทในแต่ละครั้งนะครับ
เราได้ข้อมูลนะครับว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในตอนนั้นเนี่ย
มีข่าวอื้อเฉาเกี่ยวกับรถหรูเลี่ยงภาษีของกรมการขนส่งทางบกนะ
แล้วก็มีการออกระเบียบเพิ่มเติมไม่จดทะเบียนให้กับรถห้าประเภท
คือรถนำเข้าชิ้นส่วนเก่าจากต่างประเทศมาประกอบในไทย
รถนำเข้าจากต่างประเทศโดยไม่ถูกกฎหมาย
รถที่ ล้ำเข้ามาผ่านแดนนะนำเข้ามาเพื่อผ่านไปประเทศที่สามแต่ไม่ได้ส่งออกจริง
รถที่นำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อดัดแปลงแก้ไขส่งออกนอกราชอาณาจักร
แล้วก็รถที่ถูกโจรกรรมจากต่างประเทศ
แต่รถของกลางของอดีตภูมิกับโจ้ที่นำมาส่งเพื่อประมูลเนี่ย
ตอนนี้จากคดีที่สิ้นสุดไปแล้วในสามประเภทเนี่ยคือนำเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ลักลอบนำเข้าโดยผิดกฎหมายแล้วก็รับซื้อรถผิดกฎหมายจากการลักลอบนำเข้า
คำถามก็คือทั้งสามประเภทนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ต้องห้ามไม่จดทะเบียนให้ของกรมการขนส่งทางบก
แต่ทำไมถึงยังมีการเอามาประมูลแล้วเอาไปจดทะเบียนได้อันนี้เขาต้องไปดูตรงนี้ด้วย
หรือเขาอาจจะมีข้อยกเว้นว่าถ้าคดีที่เป็นที่สิ้นสุดแล้ว แล้วก็ต้องไปประมูลเพื่อเอารายได้เข้าแผ่นดินเนี่ย

ค่ะ เดี๋ยวตรวจสอบกันต่อค่ะเรื่องของรถหรูเนี่ยสำคัญนะคะเป็นประเด็นที่คุณผู้ชมก็ถามถึงกันมาตลอดเลย นี่นะฮะ
ทีนี้มีอีกเรื่องนึงที่ทีมข่าวของเราตามต่อทีมข่าวของเราไปได้ข้อมูลจากเหยื่อรายหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ที่ออกมาให้ข้อมูลตกเป็นเหยื่อตำรวจรีดเงินนะคะ
ช่วงก่อนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอให้ข้อมูลเอาไว้ว่าแฟนหนุ่มของเธอกับเพื่อนถูกตำรวจสายตรวจตั้งด่านตรวจจับยาเสพติดนะคะมีการตรวจปัสสาวะแล้วมีสารเสพติดในร่างกายถูกนำตัวไปที่ห้องศูนย์ปฏิบัติการสายตรวจงานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองนครสวรรค์เธอให้ข้อมูลว่าห้องนี้เนี่ยมันก็เป็นอาคารไม้อยู่ด้านหน้าห้องที่เกิดเหตุ ซึ่งมันก็คือบ้านกาแฟ บ้านกาแฟที่เกิดเรื่องคดี ครับ
วินเสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะเธอให้ข้อมูลว่าตอนที่อยู่ในห้อง
ตำรวจสั่งให้นำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาวางเอาไว้บนโต๊ะ
จะได้ไม่ต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกใครแล้วก็เรียกเงินสองหมื่นบาท
แต่แฟนนุ่มกับเพื่อนไม่มีเงินให้
เธอก็เลยขอเวลาไปหาเงินมาให้แล้วก็ต่อรองว่าลดเหลือหนึ่งหมื่นบาทได้ไหม
ครับก็พยายามไปขอหยิบยืมเงินจากคนอื่นมาให้นะคะ
สายตรวจชุดนี้ก็รับเงินไปแลกกับการปล่อยตัว
แล้วก็ลดโทษข้อหาให้มันเบาลงแล้วก็บอกด้วยว่าถ้ามีภาพถ่าย
หรือถ้าเรื่องนี้มันหลุดออกไปนะจะแจ้งความเอาผิด
จากเธอแล้วนะคะมีรุ่นน้องเคยโดนตำรวจจับ
เรื่องของการมีใบกระท่อม ก็คือถูกสายตรวจชุดนี้แหละ
เรียกเงินห้าพันบาทแต่ก็ขอต่อรองเหมือนกัน
ต่อรองเหลือสองพันบาท สุดท้ายก็ยอมจ่ายไป
เพราะว่าไม่อยากจะมีปัญหากับตำรวจสายตรวจชุดนี้
ทีนี้ค่ะคนที่ให้ข้อมูลกับเราก็เลยบอกว่าโอ้โห
พอรู้ข่าวอดีตภูมิกับโจ้กลัวมากเลยนะ
ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะถึงขั้นมีผู้ต้องหาเสียชีวิตแบบนี้

ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีจ่ายไม่
ก็อึ้งไปว่าเขาบอกเขาถามว่าเราจะเอายังไง

ก็พูดว่ามีแค่ห้าพันพี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม
เขาบอกไม่ได้ท่านก็ส่งส่งขึ้นศาลเลย
เขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขาแค่ตอนที่คุยคือเขาให้
เอาโทรศัพท์มาวางวางไว้
กับโต๊ะบนโต๊ะ ห้าม ค่ะ
แบบห้ามบันทึกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นอยู่แล้ว
ตื่นเต้นไปหมดเลยตอนนั้นก็ไม่
ยังไม่หมดนะคะมีแหล่งข่าวของเราคนนี้ค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในออฟนะคะเป็นเด็กวัยรุ่นที่เคยโดนเรียกปรับเงิน
แล้วก็เป็นวัยรุ่นในตัวเมืองนครสวรรค์เขาก็เคยเจอเหมือนกัน
ครับเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงที่อดีตภูมิกับโจ้ยังเป็นผู้กำกับสพเมืองนครสวรรค์นะคะ
มีตำรวจทั้งชุดสายตรวจและชุดอื่นๆของโรงพักปฏิบัติหน้าที่ลักษณะมันดูผิดปกติยังไงก็ไม่รู้
อันนี้ในออฟบอกนะคือเมื่อปีที่แล้วช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
เขาก็กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านออกมาจากร้านเหล้า
เส้นทางนั้นไม่มีการตั้งด่านแต่จู่ตำรวจสองนาย
ขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจมาประกบด้านข้างแล้วถามว่าดื่มมาไหม อืม
จะไปไหนในออฟก็ตอบว่าดื่มมานิดหน่อย
ตำรวจสองนายก็เลยบอกให้หยุดรถแล้วให้ลงมาตรวจค้น
แต่หลังจากตรวจค้นมันไม่ได้เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไร แต่กลายเป็นว่าตำรวจ
อุ้มในออฟขึ้นรถจักรยานยนต์สายตรวจแล้วขับพาไปที่สภ.เมืองนครสวรรค์เลย
ครับส่วนอีกคนก็ขี่รถของในออฟอะตามไป
พอไปถึงสพมนครสวรรค์ เจ้าหน้าที่บังคับให้เป่า
วัดระดับแอลกอฮอล์แต่มันขึ้นแค่สามสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ครับทีเนี้ยก็พาไปคุยเรื่องค่าปรับแยกไปเลย
พาไปคุยคนเดียวแล้วก็มีตำรวจสามนายมายืนคุยด้วย
อ๊อฟบอกว่าตำรวจเนี่ยมาขอค่าปรับนะตำรวจบอกว่า
ถ้าพี่เรียกแปดพันบาทน้องไหวไหม อืม
อ๊อฟตอบกลับไปว่าผมไม่มีเงินไม่ไหวครับ
ก็เลยมีการเจรจาต่อรองกันค่ะสุดท้ายตกลงกันได้ที่ สี่พัน บาท
ครับ ต้องจ่ายค่าปรับสี่พันบาทแล้วก็ปล่อยตัวออกไป
มันได้เหรอแบบนี้มันผิดปกตินะในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปประกบอุ้มตัวไปโรงพักให้เป่าแอลกอฮอล
มันก็ไม่ได้เกินแต่แต่ให้จ่ายค่าปรับ แล้วถามค่าปรับตามกำลังไหวไม่ไหว
มันใช่เหรอมันเป็นการละเมิดสิทธิ์ประชาชนหรือเปล่า
โทรศัพท์มือถือเอาไว้ตลอดเลยนะคะ พอจ่ายค่าปรับเสร็จถึงจะคืนมือถือให้
ก็เลยงงว่าพฤติกรรมแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่ การเสียเงินค่าปรับให้ตำรวจในลักษณะแบบนี้ค่ะ
สี่ครั้งเลยนะคะคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
บอกว่าเสียค่าปรับครั้งแรกสี่พันครั้งที่สองสามพัน
ครั้งที่สามห้าพันครั้งล่าสุดสามพัน
เรียกได้ว่าโอ้โหลองบวกกันดูเสียเงินให้กับตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์
หมื่นห้า แล้วก็ไม่ใช่แค่ถนนเส้นนี้เส้นเดียว
ที่ถูกจับลักษณะแบบนี้อันนี้ขนาดเส้นเดียวคนเดียว

เก็บโทรศัพท์เราครับแล้วก็ รอรวมแล้วก็เป่า เป่า
แล้วก็เอาพวกเราเนี่ยไปคุยส่วนตัวไม่ได้คุยรวมคุยส่วนตัว
คุยว่าประมาณบอกว่าไหวเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้
พี่เท่านี้นะพี่ไหวเท่านี้อะไรเท่านี้ครับ
ก็อย่างเช่น
พี่เรียกห้าพันนะแต่น้องไหวไหม
ผมก็บอกถ้าผมไม่ไหวผมก็บอกผมไม่ไหว
แล้วเขาก็จะลดให้ประมาณสี่พัน สามพันก็แล้วแต่ครับ
มันมันไม่สมควรที่ถ้าทำแบบนี้มันละเมิดสิทธิ
นี่นะคะก็เป็นคนที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของ
เราว่าเคยประสบกับเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ ทีมข่าวได้ไปคุยกับแม่ค้าร้าน ครับ
เครื่องดื่มใกล้ใกล้กับสพเมืองนครสวรรค์ขอเรียกเธอเป็นนามสมมุติว่านางสาวมุกนะคะ
บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องโรงพักเงียบเลย
ไม่ค่อยมีประชาชนมาเลยหรือว่าคนเริ่มไม่ไว้ใจ
ไม่วางใจตำรวจไม่อยากจะมาร้องทุกข์
ไม่อยากจะมาขอความช่วยเหลือจากตำรวจหรือเปล่าคือคนน้อยมากครับ
เงียบมากจนยอดขายของร้านเนี่ยโอ้โหยอดตกเลย
เครื่องดื่มขนมของกิน คนไม่ค่อยมาซื้อเลยนะคะเธอก็เครียด
แล้วก็ถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะบอกว่าห้ามให้ข้อมูลภายในโรงพักกับบุคคลภายนอก
เธอก็เลยบอกไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าร้านกาแฟจะถูกปิดหรือเปล่า
คือปกติตำรวจก็จะมาสั่งซื้อเครื่องดื่มตลอดนะคะครับ
นางสาวมุกนามสมมุติคนนี้บอกว่า ชุดปรับรามยาเสพติดสภ.เมืองนครสวรรค์
ชุดศูนย์ห้าชุดของอดีตภูมิกับโจ้ มาสั่งกันเป็นประจำ
สิ่งที่สั่งบ่อยบ่อยน้ำแดงโซดา อืม
เอาไปกินในห้องปรับรามยาเสพติดครับ
เคยบอกกับคนขายบอกว่ากินน้ำแดงโซดาแล้วมันสดชื่นดีก็จะสั่งเนี้ย
น้ำแดงโซดาตลอดเลย ชุดศูนย์ห้าที่มีข่าวเรื่องของการจับกุมยาเสพติด
มีข่าวรีดทรัพย์เนี่ยนะคะ เธอบอกว่าถ้ามันมีแบบนั้นจริงๆเนี่ยนะ
ก็จริงแล้วถือว่ามีเงินจากยาเสพติดทำไมยังติดค่าเครื่องดื่มของเธออยู่เลยอะ
เหรอ อ๋อเหรอ เธอบอกว่าเนี่ยพันหนึ่ง ยังติดเงินเธออยู่เลย
ศูนย์ห้ายังไม่จ่ายเงินอ่าก็เป็นเงินที่ร้านให้ชุดศูนย์ห้า
เอาเครื่องดื่มไปดื่มก่อนแล้วจ่ายทีหลังแต่ยังไม่จ่าย
คือแม้ว่าจะมีเงินกองกลางแต่เธอก็ยังไม่ได้จ่ายอยู่ดี
ไม่ได้รับเงินอยู่ดีก็ที่ค้างไว้เธอเลยบอกว่ายกให้
คนขายน้ำบอกยกให้ก็แล้วกัน เออยกให้ไปเลยพันหนึ่ง ยกให้เลย
ขึ้นโรงพักไว้แล้วนะมอมอะ ก็ให้ให้ให้ลงบัญชีไว้ได้หนึ่งพันบาท
ครบหนึ่งพันแล้วก็ให้ลงบัญชีไว้หนึ่งพัน
ใช่ถ้าครบแล้วเดี๋ยวพี่เดินไปเก็บเองหมายถึงว่าใครจะกินก็ได้ไง
ในห้องนี้คือชุดปรับปรามยาเสพติดอ่า
ถ้าซื้อครบ หนึ่งพัน บาทก็ค่อยจะไปเก็บเงิน
แต่คือไม่ต้องจ่ายทันทีไม่ต้องเดี๋ยวพี่ไปจัดการเอง
เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าให้เรื่องราวหรือว่าอะไรมันจบก่อนเดี๋ยวเขาก็ต้องมาเคลียร์
ใครกินเขาก็รู้ว่ารับผิดชอบอยู่แต่คนที่ถึงเงินกองกลางก็คือพี่โบ้ถูกไหม
แล้วพี่โบ้โดนไปอยู่ข้างในนะแล้วพี่จะไปเก็บยังไง
ถึงไม่ได้พี่ก็ไม่เอา พี่ไม่ใช่คนที่โหดร้าย
ไม่ได้โอ้โหกระหึ่นกระหายเงินขนาดนั้น
คือบางทีก็กินรวมกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็เอาเงินกองกลางมาจ่ายรวดเดียว
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของเขาที่ถูกดำเนินคดีนะฮะ
มีครอบครัวที่อยู่ข้างหลังอีกพ่อแม่พี่น้อง ลูกเมีย นะหรือว่าเพื่อนร่วมงาน
คือในส่วนของข้าราชการเนี่ยนอกจากเงินเดือนที่รับกันอยู่ทุกเดือนเนี่ย
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเงินเดือนของราชการไทยเนี่ยไม่ได้เยอะนะฮะ
ส่วนหนึ่งของข้าราชการเนี่ยเขาก็จะอยู่ได้ด้วยเงินกู้สหกรณ์
อย่างเช่นเงินเดือนก็ผ่อนบ้านผ่อนรถกินใช้อะไรก็ว่าไป
เงินกู้สหกรณ์ได้เงินก้อนมาก็อาจจะไปทำอะไรก็ว่าไป
เงินกู้สหกรณ์เนี่ยผู้กู้เนี่ยข้าราชการทั้งหมดเลยนะฮะ
เขาจะมีสหกรณ์เนี่ยตำรวจก็มีผู้กู้เนี่ยจะต้องมีคนค้ำ
ถามว่าใครค้ำก็คือเพื่อนร่วมงานที่อยู่ด้วยกันนี่แหละ
เขาจะค้ำกันแล้วเขาจะค้ำแบบไขว้กันนะฮะ
ซึ่งจะไปค้ำให้กับคนอื่นไม่ได้แล้วนะ สมมุติถ้าผมต้องการกู้เนี่ย ค่ะ
ผมจับคู่กับคุณเขมสอนหรือถ้ายอดเงินเยอะกว่านั้น
อาจจะต้องสามคนหรือห้าคนเนี่ย เราจับกันค้ำกันเองในกลุ่มเดียวกันนะ
จะไปไขว้กลุ่มอื่นไม่ได้เพราะถ้าเกิดมีใครเบี้ยวสักคนหนึ่ง
หรือว่าออกไปก่อนโดยไม่ใช้เงินเนี่ยคนที่เหลือต้องใช้
คนที่เหลือต้องใช้ แล้วหกคนเนี่ยที่เป็นลูกน้องของอดีตภูมิกับโจ้
ตอนนี้เพื่อนตำรวจบอกโอ้โหนอนเนี่ยเอามือไก่หน้าผากเลยคุณเขียนมาสอน

นี่ครับท่านผู้ชมครับคือเราได้ข้อมูลมานะครับว่า
อย่างสองในหกผู้ต้องหาในแก๊งของอดีตภูมิกับโจ้
มีการไปกู้สหกรณ์ตำรวจเอาไว้สองนายนะ
คนนี้รวมกันก็ประมาณล้านห้าแบ่งเป็นคนละเจ็ดแสนห้านะครับ
แล้วคนที่เหลือเองก็มีกู้นะแต่ยอดเนี่ยจะแตกต่างกันไป
ทั้งหกตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแน่นอนว่าพ้นสภาพความเป็นตำรวจ
ส่งผลให้คนที่ค้ำประกันให้กับทั้งหกคนนะฮะซึ่งมีการกู้สหกรณ์เนี่ย
ตอนนี้มีผู้เดือดร้อนเนี่ยสามสิบคนได้
เพราะคนนึงเนี่ยบางคนกู้วงเงินเนี่ยหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาท
ต้องมีเพื่อนตำรวจค้ำให้กันห้าคน หก ห้า สามสิบ สามสิบคนได้
คือผลกระทบเนี่ยมันไปอยู่ที่คนค้ำ ต้องมารับภาระในการที่จะจ่ายเงินนะ
ก็คือต้องถูกหักเงินเดือนแทนเพื่อน เพราะเพื่อนติดคุกไปแล้วอะ
ไม่รู้ว่าเพื่อนจะมาใช้ตอนไหนอะครับ
กู้ล้านห้าค้ำสองคนนะเจ็ดแสนห้า คนละเจ็ดแสนนะเกินนะ แต่คนที่ค้ำให้ก็อาจจะต้องเป็นผู้บังคับบัญชา
เมืองนครสวรรค์คนหนึ่งสมมุติว่าชื่อบาสก็แล้วกัน
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า
หนึ่งในตำรวจชุดศูนย์ห้าที่ถูกจับเนี่ย
ทราบว่า พันธมตรีระวิโรธดิตทองตอนนี้ป่วยเป็นมะเร็งนะฮะ
เขาก็เลยบอกเขาสงสารมากนะคือเห็นใจนะ
คือป่วยเป็นโรคร้ายแล้วก็ยังมาโดนคดีนี้อีก
ส่วนภาระหนี้สินต่างที่จะเกิดขึ้นจากนี้เนี่ย
คาดว่าต้องมีตำรวจเนี่ยหลายสิบนายได้รับความเดือดร้อน
เกี่ยวกับภาระหนี้สินของชุดศูนย์ห้าหกนายที่ถูกจับกลุ่ม
เนื่องจากทั้งหกนายเนี่ย ไปกู้สหกรณ์ของสหกรณ์ออมทรัพย
ตำรวจนครสวรรค์เอาไว้แต่ละนายเนี่ย
อย่างน้อยก็เกินห้าแสนแน่นอนถ้าเกินห้าแสนคนค้ำเนี่ยต้องสองคน
ถ้าเกินล้านคนค้ำต้องห้าคนถ้ากู้ไม่ถึงห้าแสนใช้คนค้ำคนเดียว
เป็นเพื่อนตำรวจด้วยกันนะฮะเขาจะดูเงินเดือนที่พอกันด้วย
ในการค้ำกันที่สามารถใช้หนี้แทนกันได้
เพราะฉะนั้นภาระหนี้สินต่างของตำรวจทั้งหกนายที่มีการกู้สหกรณ์เอาไว้
แต่ละรายเนี่ยค้ำประกันกันเนี่ยเป็นเพื่อนตำรวจด้วยกันทั้งหมด
แสดงว่าต้องมีคนเดือดร้อนอีกเยอะนะห้าคนเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ย
ไม่ใช่แค่ห้าแสนหรือล้านนะฮะ บาสบอกกับเราว่าห้าคนเนี่ยกู้สองล้านนะครับ ค่ะ
แล้วเพื่อนต้องใช้คืนเท่าไหร่ แต่จะมีสิบตำรวจตรีปวีกรที่กู้ได้ไม่ถึงสองล้าน
หลังชุดศูนย์ห้าถูกจับกลุ่มไปหกนายนี้เนี่ยภาระเงินกู้เป็นล้านเนี่ยกู้
สหกรณ์เนี่ยตกเป็นของผู้ค้ำทั้งหมดเลยนะผู้ค้ำทั้งหมดต้องมาจ่ายแทนผู้กู้นะครับ
ก็ต้องถูกหักเงินเดือนก็ต้องใช้หนี้แทนกันไปอย่างบาสเนี่ยที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือเลยนะฮะน้ำตาคลอเลยนะครับบอกผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ผ่านคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราเลย บอกตอนนี้สงสารมากเห็นใจเพื่อนตำรวจด้วยกันมาก
หนึ่งก็คือเพื่อนตำรวจที่ต้องมาใช้หนี้สหกรณ์แทนเพื่อนตำรวจที่ถูกจับ
ที่ถูกดำเนินคดีสองก็คือตอนนี้ เพื่อนตำรวจหลายหลายคนในสพเมืองนครสวรรค์
หรือในจังหวัดนครสวรรค์ หรือในแฟลต์ตำรวจที่อยู่ด้วยกันเนี่ยตอนนี้หดหูกันหมด
กำลังใจมันถูกบรรทอนไปหมดจากข่าวที่เกิดขึ้นของแก๊งอดีตภูมิกับโจ้
เพราะตอนนี้เหมือนกับประชาชนเนี่ยมองในภาพลบแบบเหมารวมไปหมดเลย
มันช่วงที่ว่ามียิงตัวตายเยอะๆเพราะว่าคนคนกู้โดนไล่ออกนี่แหละคนค้ำก็เลยโดนหักแล้วก็เหมือน

โอ้โหคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์

แบบนี้คนค้ำงานเข้ากันเลยนะเนี่ย

ทีมข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับ

เป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้ของหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะ
เขาบอกว่าตั้งแต่ช่วงต้นปี มาค้ำประกันเงินกู้ให้กับหนึ่งในตำรวจชุดศูนย์ห้าที่ถูกจับ

ตำรวจที่กู้ยืมเงินสหกรณ์มาสองล้านบาทเนี่ย
และมีการใช้หนี้มาเรื่อย
ตอนนี้ยอดหนี้ก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะ
กู้มาสองล้านยอดหนี้เหลือล้านแปดนะคะ
มีคนค้ำประกันสองคน
ก็คือตัวในแมนนามสมมุติคนนี้กับตำรวจอีกหนึ่งคน
กลายเป็นว่าต้องแบกรับภาระหนี้ล้านแปดหารสอง

เขาบอกเลยว่าหนี้นี้มันต้องจ่ายทุกเดือน
ตอนนี้ก็ต้องหาเงินมาจ่ายแทนเดือนละหลายพัน
ก็หลังจากที่คนกู้ก็คือเป็นตำรวจชุดศูนย์ห้า

ค้ำก็เลยบอกว่ามันเครียดมากไม่รู้จะพูดออกมายังไงดี
แต่ก็ต้องยอมรับกับภาระหนี้ที่มันเกิดขึ้นก็ไปค้ำให้เขาแล้วอะ
ก็เลยตั้งใจว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะลองติดต่อไปที่ครอบครัวของตำรวจชุดศูนย์
ที่เป็นผู้ต้องหานะที่เป็นผู้กู้คนนี้
ไปคุยกับครอบครัวเขาดูหน่อยซิว่าจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างไหม
จะปิดหนี้สหกรณ์ตำรวจให้ได้ไหม
เพราะว่าถ้าไม่สามารถปิดบัญชีหนี้ได้
ก็นี่แหละคนค้ำสองคนนี้ก็ต้องหาเงิน
ก็ต้องแก้ปัญหากันไป
ยอดล้านแปดค้ำสองคนคนละเก้าแสน
ค้ำทั้งหมดกี่คนคะพี่ตอนเนี้ย สองครับ
คนเท่านั้นไม่ใช่ห้าใช่ไหมคะ

ต้องรับภาระคนละเก้าแสน ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ เครียดไหม
เงินต่างที่เห็นบอกว่าถ้ายังเป็นข้าราชการตำรวจ

เอาเถอะเดี๋ยวส่วนนั้นผมไปจัดการของผมเอง อ่า
เราคุยกับคุณบาสอีกสักครั้งนะฮะ

เมื่อสักครู่เป็นเรื่องของการค้ำเงินกู้สหกรณ์ใช่ไหม

แต่ว่าบาสที่เป็นอดีตตำรวจชุดศูนย์ห้าเนี่ย
ปราบปรามยาเสพติดของสพมนครสวรรค์เนี่ย
เขาบอกว่าเขาเป็นรุ่นน้องของหกผู้ต้องหา
ที่ถูกจับกลุ่มพร้อมกับอดีตภูมิกับโจ้นั่นแหละ

เขาทำงานในชุดศูนย์ห้าอยู่นานมาก

การปฏิบัติงานตอนที่อยู่ชุดศูนย์ห้าเนี่ย
บาสเนี่ยบอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าต้องมีการสอบปากคำผู้ต้องหายาเสพติดแบบ

เพื่อให้ผู้ต้องหาเปิดปากพูดถึงแหล่งเก็บของกลาง
เขายอมรับว่าตอนที่ทำงานอยู่ในชุดเนี่ย
เค้นสอบปากคำแล้วก็เคยทำร้ายร่างกายผู้ต้องหา
แบบเดียวกับที่อดีตภูมิกับโจ้ทำนั่นแหละ

แต่ทำเฉพาะกับผู้ต้องหาที่มีของกลางจำนวนมาก

ยอมรับว่าที่ผ่านมาการปฏิบัติงานของชุดศูนย์ห้า
มีการใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาหลายชั้นแบบนี้
ตัวของบาสเองบอกว่าเขาก็เคยคลุมถุงใส่ผู้ต้องหา

ในส่วนของตัวของคุณบาสนะ
เขาบอกกับเรานะเวลาของเขาเนี่ย
ที่เขาทำเนี่ยเขาจะคำนวณเวลาในการคลุมหัว
ไม่เกินสามนาทีและไม่รัดปากถุงให้แน่นจนเกินไป

ส่วนใหญ่ที่ใช้ถุงคลุมหัวเนี่ย
ตัวผู้ต้องหาเองก็จะมีวิธีการเอาตัวรอดอยู่แล้ว
อย่างเช่นเอานิ้วจิ้มถุงให้ขาด
ให้อากาศมันหลุดเข้าไปในถุงได้
หรือใช้ฟันกัดถุงจนขาด
ก็เลยไม่เคยมีเหตุการณ์เสียชีวิตเกิดขึ้น

บอกว่าทราบมาว่าของกลางที่นายมาวิน
ผู้ต้องหาที่เสียชีวิตไม่ยอมบอกเนี่ย
มีปริมาณมากก็คือยาไอซ์หนึ่งกิโลกรัม
แล้วก็ยาเสพติดที่เป็นยาบ้าอีกหลายกระสอบ
ซึ่งโทษเนี่ยมันหนักถึงขั้นประหารชีวิต
แล้วบอกด้วยว่าตำรวจคนที่จะเค้นให้ผู้ต้องหาเปิดปากเนี่ย

แต่กรณีของอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย

จนทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยเสียชีวิต
ซึ่งเหตุผลการใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหา
เพื่อไม่ให้ผู้ต้องหาเห็นหน้าตำรวจที่มาเค้นสอบ

กลัวว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะเกิดความเครียดแค้น
เดี๋ยวจะเป็นอันตรายกับครอบครัวของตำรวจนายนั้น
ซึ่งคุณบาสที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
เขาเป็นอดีตชุดศูนย์ห้าเขาบอกว่า
ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าผิดไปด้วยเหมือนกันนะ
พอเห็นพฤติกรรมต่างถึงขั้นที่เพื่อนที่
ทำให้ผู้ต้องหาเขาเสียชีวิตตัวเขาเองในอดีต

เพราะคนที่จะซ้อมได้มันต้องมีใจที่เด็ดขาดพอสมควร

ตำรวจสืบส่วนใหญ่ทำไมถึงต้องมาอยู่แฟลตเพราะ
เป็นสถานที่ปิดอาจจะมองว่าของกลางมันเยอะและเขาเป็นคนอารมณ์แรงอยู่แล้ว
แล้วพอผู้ต้องหาไม่บอกปุ๊บมันก็ อาจจะมีอารมณ์บ้างมันธรรมดา เพราะ
ถามว่าคนส่วนใหญ่ก็ห้ามอาจจะมองมองว่ามันแรงไปนะแต่บางครั้งความจำเป็นของ
ถ้าคนมองแต่จะทำงานอย่างเดียวเพื่อที่จะหาของกลางอันนั้นให้ได้เนี่ย
ก็อาจจะคือความตั้งใจของเขาอย่างเต็มที่แล้วก็หวังผลมากว่าเขาจะต้องบอกต้องหาได้
ถ้าจับได้เนี่ยทุกข่าวก็ต้องออกค่ะก็จะเป็นผลงานชิ้นใหญ่มากเลย
เห็นพวกพี่เขาแล้วมันก็ครอบครัวตำรวจอะ มันก็เหมือนพี่น้องกันหมดเหมือนญาติกันนะ
ยิ่งเฉพาะเห็นพวกพี่เขาที่เขา มันฝืนคำสั่งนายไม่ได้แล้วต้องไปอย่างนั้นปุ๊บมันก็ กินนอนร่วมมันมาเห็นก็น้ำตาไหลตลอดทุกข่าว
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวิธีการที่ บาสเขาบอกกับเรา คือวิธี การที่ถูก ต้องนะฮะ ก็ เพราะ ที่สหกรณ์ที่แม่เขา
เพราะว่าอดีตตำรวจหลายนายเขาก็บอกว่า เขาไม่เคยใช้วิธีแบบนี้นะ
คุณไม่ต้องใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ คนที่ใช้มันก็มีนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันมีวิธีการหลอกล่ออย่างอื่นหรือว่าอย่างเช่นคุยในเรื่องของแง่กฎหมาย
ถ้าคุณยอมรับสารภาพ คุณจะได้รับการ ลดโทษลงสำหรับการเป็นพยานหรือให้ข้อมูลสำคัญทางคดียาเสพติดพวกนี้มันก็มีอยู่ใช่ไหม
ให้การเป็นประโยชน์กับรูปคดีก็ได้ลดโทษอะไรแบบนี้ค่ะ คุณไม่ต้องไปถึงขั้นโอ้โหเอาถุงดำคลุมหัวเขาเพื่อจะเค้นให้ได้ว่าของกลางอยู่ไหนอย่างเงี้ย
ก็คือการซ้อมทรมานอะครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องทางคดีค่ะทั้งเรื่องของการโอนคดีไปกองปราบนำตัวผู้ต้องหามากรุงเทพแล้วก็เรื่องของไบโพล่า
ครับ เรื่องของไบโพล่าอันนี้สำคัญทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าคือมันมีประเด็นเรื่องไบโพล่าคืออดีตผู้กำกับโจ้ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะตกลงเป็นโรคสองบุคลิกอารมณ์สองขั้วอะไรหรือเปล่า
ตำรวจไปค้นห้องเลยนะคะไป ค้นห้องอีกรอบนึงก็จะคลายคลี่ประเด็นไอ้ไบโพล่านี่แหละว่ามันมียาอะไรไหมอดีตผู้กำกับโจ้เคยกินยาอะไรบ้างไหมนี่นะคะ ทางตำรวจไปค้นห้องนอนอดีตผู้กำกับโจ้ เพื่อหายาที่อดีตผู้กำกับโจ้กินในชีวิตประจำวันเอามาประกอบในครับสำนวนคดีมาดูกันหน่อยว่ามียาอะไรบ้าง
ยาตัวแรกที่เจอในห้องนอนของอดีตภูมิกับโจ้ยาตัวนี้ค่ะ ครับ
เป็นยาคลายเส้นประสาทคลายเครียดช่วยให้นอนหลับ
ต้องใช้ใบสั่งยาหรือจ่ายยาโดยแพทย์เท่านั้น ยาตัวนี้นะคะ
สองค่ะเป็นยาเม็ดสีชมพูค่ะเป็นยาขยายหลอดเลือด
ช่วยเรื่องใจสั่น ลดความดัน ยาตัวที่สามเป็นยาพ่นจมูก
รักษาภูมิแพ้ก็มีขายตามร้านขายยาทั่วไป ครับ
ดังนั้นไม่มียารักษาโรคไบโพล่า ไม่มีค่ะ อืม ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็จะต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบุอย่างละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่คือจะนำมาประกอบสำนวนคดีค่ะ คือถ้าคุณจะอ้างตรงนี้เนี่ย
มันต้องมีประวัติการรักษาและกินยาอย่างต่อเนื่อง ต้องมีประวัติที่ชัดเจนค่ะ
ไม่ใช่จะกล่าวอ้างขึ้นมาลอยลอยนะคะ ท่านผู้ชมครับ
เรื่องการโอนย้าย ตัวผู้ต้องหาก็คืออดีตภูมิกับโจ้กับพวกรวมเจ็ดคนเนี่ย
หลังจากมีการโอนสำนวนคดีนี้ไปให้กองปราบรามเนี่ยนะครับ
วันนี้พนักงานสอบสวนไปยื่นคำร้องขอโอนการฝากขังผู้ต้องหา
ทั้งเจ็ดคนต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหกจังหวัดพิศนุโลก
แล้วนะครับ ซึ่งทางพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ รองผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยว่า
ล่าสุดเนี่ยศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหกจังหวัดพิศนุโลก อนุญาตให้โอนการฝากขังผู้ต้องหา
ไปยังส่วนกลางแล้วนะครับ โดยให้โอนการขังผู้ต้องหาระหว่างการสอบสวนจากเรือนจำกลาง
พิศนุโลกไปอยู่ยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เพื่อสะดวกในการสอบสวนและดำเนินการตามกฎหมาย
วันพรุ่งนี้ ทางกองปราบจะประสานไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสามหน่วยงาน
ก็คือเจ้าหน้าที่ของเรือนจำกลางพิษณุโลกเจ้าหน้าที่ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพ แล้วก็ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางให้รับทราบเรื่องการโอนย้าย
เพื่อให้ทั้งสามหน่วยงานประสานข้อมูลกันก่อน จากนั้นจะควบคุมตัวผู้ต้องขังไปฝากขังต่อ
ซึ่งคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้เสร็จสิ้นไม่เกินวันจันทร์ที่หกกันยายนนี้ นี่นะฮะ ค่ะ
ขณะที่พลโนตรีระพีพงศ์สุขไพบูลย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เปิดเผยว่าความคืบหน้าในการตรวจสอบพฤติกรรมของอดีตผู้กำกับโจ้
แล้วก็ตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ ในช่วงที่อดีตผู้กำกับโจ้รับตำแหน่งอยู่เนี่ยหลังจากมีข้อมูลตามสื่อต่างๆ
ยืนยันว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้ความจริงปรากฏทุกกรณีนะครับอ่า
ส่วนที่ทาง นายศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรจะเชิญไปให้ข้อมูลเนี่ย
เดี๋ยวทางตำรวจที่นครสวรรค์ก็จะไปให้ข้อมูลวันพรุ่งนี้ค่ะนี่นะฮะ
แล้วเขาก็จะเชิญพบตรไปด้วยนะครับอ่า
มีทนายตั้มไปด้วยก็เดี๋ยวรอฟังอีกทีว่าทางกรรมธิการของคุณศิระเนี่ย
จะไปสอบถามข้อมูลแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง ครับ อืมนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะตามให้ต่อนะคะ เพราะ ว่าขั้นตอนการดำเนินคดีคดีนี้มันสำคัญแล้วก็เป็นกรณีศึกษาจริงๆเดี๋ยว ครับ